ทุกผู้ชมครับดูเรื่องของมอเตอร์ไซคันเก่าเก่าหน่อย
มอเตอร์ไซค์ห้างค่ะนะฮะคือมันมีประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับ

อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าแม่เจ้าของรถเองเนี่ยเขาก็น่าเห็นใจนะ
คือที่ร้อยเอ็ดเนี่ยมีคุณป้าท่านหนึ่งนะครับเป็นคลิปนะฮะ
คือเหมือนกับว่าไม่พอใจตำรวจมาตรวจมายึดรถจักรยานยนต์
ซึ่งแกบอกโอ้มันเก่ามากแล้วมันจอดอยู่ที่บ้านเฉย
จะเอาไปใช่ไหมไม่ถูกต้องใช่ไหมเอาไปเลย
บอกเอาไปเลยวันนี้เราตามให้แล้วนะฮะทั้งสองฝั่งนะครับแต่ไปดูคลิปก่อนนะครับ
ว่ารถบ่ได้ขี่ไปไสคันขี่เข้าไปหนองฮีก็ได้บ่ได้ว่าขี่ไปนาก็ยังมาสิบ่ได้

สิเอาไป หยังกะสร้างไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นว่าสันก็ไปมาไว้ศาล
ไปหาเบิ้งเหมือนบ้านไปเอาเลยไป
พาไอ้ไปนะพาไอ้ไปนะ บ่ต้องพาไปเจ้ามานี่
เองได้เจ้าก็ต้องไปได้ ตัวนี้ก็มีอยู่แล้ว
ข่อยถามแน่เจ้าย้ายมาใหม่บ่ เจ้าย้ายมาใหม่บ่ อ่า
นี่ฮะเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีคำถาม
หรือว่ามีความคิดเห็นอยู่ในใจกันเยอะเลย
ค่อยฟังไปนะครับเพราะว่าทางตำรวจเราก็ไปถามมาแล้ว

จะเห็นว่าคือเก่านั่นแหละนะไม่มีไฟท้ายไม่มีป้ายทะเบียน
เอกสารการครอบครองรถก็ไม่มี
ใช่แต่หลายคนก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เอาไปขี่ที่ไหน
เขาก็จอดทิ้งไว้ที่บ้านเขาเฉยแล้วมันผิดด้วยเหรอ
ตามกฎหมายต้องขี่ขึ้นบนถนนก่อนไม่ใช่เหรอนะ
แต่ตำรวจบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องการเอาไปขี่แบบว่าครบหรือไม่ครบอุปกรณ์
แต่เป็นเรื่องที่เอกสารการครอบครองรถยังไม่มีเลย
ตำรวจเขาบอกว่าต้องตรวจสอบว่าเป็นรถที่ขโมยมาหรือเปล่า

บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านหนองสไหลอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เราไปเจอกับคุณป้าเจ้าของรถที่ท่านได้ยินเสียงเนี่ยฮะ

เริกยามอายุสี่สิบหกปีนี่ฮะ

ส้มตำนะก็ขายที่เพลิงริมถนนหน้าบ้านนี่แหละ

คือสามีเนี่ยขี่กลับมาจากสวน
ตำรวจสามนายในคลิปก็มานะ
มาถึงก็เนี่ยเห็นจอดอยู่
แล้วก็บอกว่าเอกสารอะไรมีไหม
บอกโอ้โหไม่มีหรอกเอาไว้ขี่ไปสวนไปไล่
สุดท้ายตำรวจก็เลยเอาไป ยึดไปนะฮะเดี๋ยวฟังคุณป้านะครับ
ปลี่ยนจักเทีย ร่อน่ะ ท่อก็บ่เปลี่ยนจักเทีย ท่อละท่อ ท่อมันเหมือนท่อแต่งเหรอแม่นะ บ่ เอาไปใส่กะใจ เสียงมันกระดังแล้วทอมันแตกแต่ว่ามันเหมือนรังปกติแนวทอของไอ้อีหอมันก็ใหญ่จังสิหู้บักใหญ่จังสิ หู้มันข้างในจักสิผูบ่ผูแล้วแต่ข้างนอกมันก็ผูเนาะ เสียงมันดังปะ ไฟ
มันไม่มีหรือเปล่ามันเลยดู มันขาด
นี่ฮะคุณป้าบอกมาติไปคุยด้วย
เพราะว่าต้องไปดูรถจักรยานยนต์คันนี้นะ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยท่านชี้แจงแบบนี้นะครับภูมิกับการ
สพนฮีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกนรงน้อยพันธ์ท่านบอกว่านี่เป็นการ
ปฏิบัติงานตามหน้าที่นะครับคือไม่ได้กลั่นแกล้งอะไรกับประชา
ชนเลยนะไม่ได้ยึดรถเพราะเป็นการดัดแปลงหรือว่าอุปกรณ์ไม่
ครบแต่เป็นการทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการโจรกรรมรถจาก
ยานยนต์ เนื่องจากไม่มีเอกสารในการครอบครองรถหลายคันที่
ไปเจอก็ต้องเอามาที่โรงพักก่อนใครมีเอกสารเรียบร้อยเอามา
แสดงตำรวจก็ให้คืนรถไปนี่ฮะเดี๋ยวฟังนะครับ
จะไปกลั่นแกล้งทำไมไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกันมาก่อนจะไปกลั่นแกล้งทำอะไร
ตำรวจทำหน้าที่เฉย ตามกฎหมายตามระเบียบและกฎหมาย ตำรวจทำหน้าที่ตามกฎหมาย
แต่บางทีการทำหน้าที่ของตำรวจบางทีมันก็อาจจะไปกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนก็เข้าใจอยู่
มันก็ต้องขอขอขอโทษด้วยที่การปฏิบัติที่ การปฏิบัติที่ที่ถูกต้องเนี่ยมันอาจจะไปกระทบต่อ ความรู้สึกของประชาชนบ้าง
เราก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ตำรวจก็บอกว่าถ้าคุณป้าเอาเอกสารมาแสดงก็เรียบร้อยก็ไม่มีปัญหา
ก็คืนรถให้แต่ถ้าไม่มีเอกสารมาแสดงก็ต้องส่งเรื่องไปยังกรมการขนส่งทางบก
ให้ตรวจสอบว่าจริงแล้วรถคันนี้เนี่ยตกลงแล้วมันเป็นชื่อใครอะไรยังไงกันแน่